วันนี้หน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่ลงเอาไว้เป็นพาดหัวใหญ่นะครับ
เป็นความเคลื่อนไหวโดยรวมของเมื่อวานนี้นะครับ
ขอให้ปล่อย สี่สิบสี่ แกนนำยึดราชประสงค์สลายเอง
นักศึกษามวลชนพรึบไม่สนฉุกเฉิน
จุฬาธรรมศาสตร์มหิดลเชียงใหม่ขอนแก่น
ออกโรงเรียกร้องจี้คืนอิสรภาพ
วันนี้เป็นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลย
คือต้องบอกว่าตั้งแต่คืนก่อนที่มีการประกาศ
สถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในกรุงเทพมหานครนะครับ
แล้วก็มีการขอคืนพื้นที่
แล้วก็แก่นำกลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่า
โดนจับไม่เป็นไรมีคนรับไม้ต่อไปชุมนุมกันต่อ
โมงเย็นที่แยกราชประสงค์
ต้องบอกว่าแทบจะไม่ได้พักทั้งกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งตำรวจ
เพราะว่าบ่ายสามนะ ก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวแล้ว อืม
ที่สี่แยกราชประสงค์เราจะประมวลเหตุการณ์ทั้งหมด
ให้คุณผู้ชมได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ที่นำเรียนไปครับบ่ายสามโมงของเมื่อวานนี้
กองบังคับการตำรวจนครบาลสี่นะครับ
ตำรวจเขาสวมผ้าพันคอสีน้ำเงินสักหนึ่งกองร้อยได้
ตอนนั้นออกมายืนรอเพื่อตั้งแถวเตรียมรับมือฝูงชน
พร้อมทั้งตรึงกำลังเข้าประจำจุดที่ดูแลที่ผมนำเรียนนะฮะ

ใช่ ค่ะ ท่าน ไหนดูล็อกไหนท่านไหนดูล็อกไหนนะ
ที่ฝั่งบิ๊กซีราชดำริไปจนถึงแยกเฉลิมเผ่า
ห้ามกลุ่มผู้ชุมนุมขึ้นไปด้านบนเพื่อความปลอดภัย
ส่วนมวลชนก็ทยอยเข้าพื้นที่ตั้งแต่ช่วงก่อนเที่ยง
ก็ยกแผงเหล็กมากั้นรอบนอกแล้วก็ป้ายชื่อห้างสรรพสินค้า
พร้อมทั้งนำลวดขนาดใหญ่มามัดรั้วเอาไว้ให้แข็งแรง
เพื่อป้องกันมวลชนเข้ามาในพื้นที่
ก่อนนั้นก็นำกำลังเข้าผลักดันให้กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับลงไปด้านล่าง
แต่กลุ่มผู้ชุมนุมบางคนไม่พอใจ
ไม่พอใจแล้วทำยังไงชูสามนิ้วใส่ตำรวจครับ
ตำรวจไม่ลดละความพยายามผลักดันอยู่ใช้เวลาเกือบยี่สิบนาที
จนถึงแยกราชประสงค์ครับเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้อง
ได้รับความเดือดร้อนจากการชุมนุมในครั้งนี้
นาฬิกายี่สิบนาทีตำรวจประกาศให้พื้นที่แยกราชประสงค์
พื้นที่ใกล้เคียงเป็นพื้นที่ควบคุม และผลักดันให้ผู้ชุมนุมทั้งหมดลงไปรวมตัว
อยู่บนถนนราชดำริทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมไม่พอใจอีกครั้ง
พยายามผลักแนวตำรวจจนถอยร่นพ้นจากบริเวณพื้นที่ชุมนุม
ขณะที่ผู้ชุมนุมทยอยเข้าร่วมชุมนุมไม่ขาดสาย
นาฬิกาแก่นำคณะราษฎรหกสามรุ่นที่สองอย่างนายพานุพงศ์
จาดนอกหรือว่าไม้ระยองรวมถึงแกนนำคนอื่นๆของคณะราษฎร
มาถึงพื้นที่ครับไม้ระยองประกาศเลยนะครับ
ยึดราชประสงค์ได้แล้ว ก่อนเริ่มปราศัยประนาม
เหตุการณ์สลายการชุมนุมว่าเป็นการใช้อำนาจที่ไม่ชอบธรรม
ยืนยันว่าหากมีการสลายการชุมนุมจะไปชุมนุมใหญ่
เป็นการชุมนุมแบบดาวกระจายชุมนุมทั่วประเทศ
พร้อมให้คำมั่นกับกลุ่มผู้ชุมนุม
แก่นำที่เหลืออยู่นั้นยังคงต่อสู้
และสู้จนตัวตายอย่างหมาจนตรอกครับ
เรา ไม่มีที่จะให้ถอยแล้ว เราเป็นหมาจนตอก
คำว่าหมาจนตอกกูสู้จนตัวตาย
คือตอนนี้ในกรุงเทพมหานครถูกควบคุมโดยพรกรฉุกเฉินร้ายแรง
คือมากดที่กรุงเทพแต่กลับไปเด้งที่อื่น
ต่างจังหวัดเนี่ยมีความเคลื่อนไหวให้เห็นเป็นลักษณะดาว
กระจายแล้วนะคะครับต่อเนื่องเลยค่ะ
สำหรับในกรุงเทพมหานครสักประมาณ สิบหกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีค่ะ
ตำรวจได้มีการใช้เครื่องขยายเสียง
ประกาศให้กลุ่มผู้ชุมนุมออกจากพื้นที่
พร้อมกับอ่านประกาศพรกรฉุกเฉินร้ายแรง
ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยส่งเสียงโหร้องค่ะ
ไม่ได้แย่แสไม่ได้กลัวนะคะ
แล้วตะโกนบอกว่าปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อนเรา
เป็นการตอบโต้ตำรวจด้วยค่ะ
ไม่กี่นาทีถัดมานะคะ สิบหกนาฬิกาห้าสิบสี่นาที
ตำรวจได้เคลื่อนย้ายรถขยายเสียงหนึ่งคัน
รถควบคุมผู้ต้องขังห้าคัน
ออกจากพื้นที่แยกราชประสงค์แบบนี้นะคะ
ท่ามกลางผู้ชุมนุมที่ชูสามนิ้ว

เดินเท้ามารวมตัวกันบริเวณฝั่งหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่มีตำรวจดูแลพื้นที่ทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในของสตช.
แล้วมีการปิดประตูแบบนี้ทุกประตูเลยนะคะ
ต่อมาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
กลุ่มผู้ชุมนุมต้องยอมรับค่ะ
ว่าจำนวนเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อย
แกนนำตั้งเวทีประสัยชั่วคราว

ทรโขงในการพูดคุยกับกลุ่มผู้ชุมนุม
และมีการนำแผงเหล็กหน้าห้างเกษรพลาซ่า

จากนั้นก็มีตัวแทนกลุ่มนักเรียนเลวค่ะ
สลับกันขึ้นเวทีปราศัย

คือ หนึ่ง การไม่เอารัฐประหาร
ไม่เอารัฐบาลแห่งชาติ

ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ
ส่วนทางห้างตรงนั้นนะคะก็จะมี
ห้างเองก็มาออกมาประกาศบอกว่าปิดห้างเร็วขึ้น
ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาเพื่อความปลอดภัยนะคะ
หลังจากนั้นพนักงานของห้างก็ทยอยกันกลับบ้าน
กลุ่มผู้ชุมนุมค่ะคุณผู้ชม
ค่อยทยอยเข้ามาฟังปราศัยอย่างต่อเนื่อง
จนเต็มพื้นที่สองฝั่งถนนราชดำริ
คือแบบนี้ค่ะท้ายแถวเนี่ยยาวไปจนถึงสะพานลอย
แต่แล้วสักพักหนึ่งคุณผู้ชม

ก่อนจะติดขึ้นมาแล้วก็ดับลงอีก
วลชนก็เลยใช้วิธีการเปิดแฟลชจากโทรศัพท์มือถือ

เปิดไฟบริเวณแยกราชประสงค์คืนกลับให้กับกลุ่มผู้ชุมนุม

ใช่ครับบรรยากาศของการชุมนุมก็ดำเนินเรื่อยไปครับ
มีแกนนำสลับขึ้นปราศัยอย่างต่อเนื่อง
ย้ำสามข้อเรียกร้องหลักแล้วก็โจมตีการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล
ผู้ชุมนุมก็ปรบมือโหร้องเป็นระยะ
แล้วก็มีการแสดงสัญลักษณ์ในการชูสามนิ้ว
พร้อมกับเปิดไฟแฟชจากโทรศัพท์มือถือแบบนี้
แต่ว่าสักประมาณหนึ่งทุ่มยี่สิบห้านาที
คุณผู้ชมเดี๋ยวจะเห็นภาพมีความวุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อย
เนื่องจากว่ามีบางส่วนนั้นขึ้นไปพังประตู
จนสุดท้ายก็กรูเข้าไปฝ่ารั้วเข้าไปได้
เพราะหนึ่งอาจจะมีมือที่สามแฝงตัวไปสร้างสถานการณ์ได้
ถ้าขึ้นไปเยอะเดี๋ยวจะแออัดเดี๋ยวจะพังลงมาอันตราย
ก็มีการประกาศเตือนกันไปแล้วก็มีการโพสต์ในโซเชียลด้วย
จนกระทั่งสามทุ่ม เกิดความวุ่นวายอีกครั้ง
มีเจ้าหน้าที่นำรถฉีดน้ำควบคุมฝูงชนสองคันขับเข้าไปจอด
นอกจากนี้ที่บริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็มีรถควบคุมฝูงชนขับเข้าไปในพื้นที่ด้วย
โอ้โหทีนี้ล่ะฮือทีเดียวครับ
ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมไม่พอใจชูสามนิ้วใส่ตะโกนไล่อีก
บางคนขึ้นไปเกาะที่หน้ารถเพราะกังวลว่าจะมีการเข้าไปสลายการชุมนุมหรือเปล่า
สุดท้ายเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่ต้องยอมถอยรถฉีดน้ำ
แล้วก็รถควบคุมฝุงชนออกไปจากพื้นที่
เหตุการณ์ก็สงบลงไป

แก่นำของคณะราษฎรได้ประกาศยุติการชุมนุม
แล้วก็บอกว่าให้ทุกคนออกจากพื้นที่ไป
แล้วจะกลับมาเจอกันใหม่ในวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่าห้าโมงเย็น
ที่เดิมครับราชประสงค์นะฮะเป็นแบบนี้
เขาบอกว่าทุกวันจนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลง
ผู้ชุมนุมหลังจากแก่นำประกาศเสร็จว่ายุติตอนสี่ทุ่ม
เก็บขยะออกไปด้วยโดยไม่ให้ตำรวจนั้นเข้าไปในพื้นที่
แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมีฝนตกโปรยไปลงมาเป็นระยะ
นะกลุ่มผู้ชุมนุมเองก็พร้อมใจกันร้องเพลงเพื่อเป็นการปลุก มวลชนนะแล้วก็เปิดแฟลชจากมือถือเป็นการแสดงออกสัญลักษณ์แล้วก็พากันแยกย้ายกลับออกไป
ถนนก็โล่งทีเดียวนะฮะขยะก็ไม่มีนะฮะหลังจากนั้นถัดมาครึ่งชั่วโมงสี่ทุ่มครึ่งนะฮะ
หลังจากแก่นำผู้ชุมนุมประกาศยุติการรวมตัวกันแล้วปรากฏว่า มีกลุ่มผู้ชุมนุม นะฮะเดินออกมาจากจุดรวมพล
พากันไปอยู่ที่บริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับเรียกร้องให้ปล่อยตัวแกนนำที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้
นะรวมทั้งศิลปินที่เป็นเจ้าของบทเพลงประเทศกูมีด้วย นะฮะ

ส่วนความเคลื่อนไหวในส่วนภูมิภาคที่มีการนำเรียนไปเมื่อวานนี้เพจฮาดใหญ่โฟกัสมีการนำเสนอภาพการรวมตัวในกลุ่มนึงที่หน้าค่ายเสนานรงก์และยื่นข้อด้วยกร้องสามข้อประกอบไปด้วย๑ปล่อยเพื่อนเรา๒ยกเลิกประกาศสถานการณ์ถูกเฉิน๓ไม่เอารัฐพราหาร
อำนาจโดยไม่ถูกต้องชอบธรรมโดยชี้ว่าหนึ่งไม่มีสถานการณ์ร้ายแรง นะครับ ใช่
เขาบอกว่าไม่ต้องออกประกาศก็ได้อันนี้ต้องดูข่าวให้รอบด้าน
แล้วก็มีการอ้างว่ามีการมาปลุกระดมเขาก็บอกว่าไม่เป็นความจริง
ส่วนเรื่องของโควิด สิบเก้า ทางพรรคฝ่ายค้านเพื่อไทยก็บอกว่ามีกฎหมายดูแลอยู่แล้ว
ส่วนเรื่องการสลายการชุมนุมทางพรรคฝ่ายค้านบอกว่าไม่ต้องไปสลายเขาเพราะเขาประกาศสลายตัวกลับบ้านกัน
เดี๋ยววันนี้สิบโมงต้องจับตาดูการประชุมคอรมอลนัดพิเศษครับ
ถ้านายกเรียกประชุมแล้วก็จะมีการรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในที่ประชุมด้วย

หลังจากที่เมื่อคืนเขาแยกย้ายกันกลับบ้านมีการเข้าไปเคลียร์พื้นที่นะครับ

พร้อมสุนัขตำรวจเคนายเข้าตรวจสอบและค้นหาวัตถุต้องสงสัย
โดยเริ่มตั้งแถวเข้าตรวจตั้งแต่แยกอังรีดูนัง
ผ่านหน้าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติยาวไปจนถึงแยกราชประสงค์
รวมถึงสารเท้ามหาพรมและบนถนนราชดำริ
ไม่พบวัตถุต้องสงสัยครับแล้วก็ไม่มีอาวุธถูกทิ้งไว้แต่อย่างใด
เข้าพื้นที่เพื่อเก็บกวาดเศษขยะนะครับ
ซึ่งขยะเหลือไม่ไม่มากเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่าผู้ชุมนุมส่วนหนึ่งเขาเดินเก็บขยะไป

แต่ที่เยอะจริงเขาบอกว่ามันเป็นโบผ้าและป้ายข้อความครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมนำไปติดไว้ตามเสารถไฟฟ้า
แล้วก็ป้ายแยกราชประสงค์เพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์

ซึ่งเป็นตำรวจหญิงที่มาปฏิบัติหน้าที่ควบคุมฝูงชน
เดินแถวออกมาจากที่ตั้งเพื่อขึ้นรถบัสออกจากพื้นที่ทันที
เช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนนะครับ
ได้มีการเรียกกำลังพลก่อนจะแยกย้ายขึ้นรถตู้

เจ้าหน้าที่จึงเปิดการจราจรให้เป็นปกติได้ครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เมื่อคืนนี้เนี่ย
แกนนำแล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมเขาประกาศยุติสลายการชุมนุมไปแล้วนะคะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยบอกว่า
คนที่ไปร่วมการชุมนุมเนี่ย

โดยเฉพาะน้องนิสิตนักศึกษานักเรียน
ลักษณะคือกึ่งเตือนกึ่งขู่ค่ะว่า
ระวังนะเดี๋ยวจะมีคดีติดตัวไปในอนาคต
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
เกินกว่าห้าคนขึ้นไป นะครับถือว่าเป็นการกระทำผิดตามกฎหมาย และท่านจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทุกราย นะครับทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้มีทีมงานที่จะบันทึกภาพและเสียง นะครับผู้ร่วมชุมนุมทุกราย นะครับไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกน้ำ
รถเครื่องขยายเสียง รถบรรทุกอาหารที่มานำส่งผู้ร่วมชุมนุมนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้
วันพรุ่งนี้จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายทุกราย
ช่วยช่วยเตือนครับโดยเฉพาะเด็กและเยาวชน
ว่าการที่มาร่วมชุมนุม
อาจจะมีผลกระทบต่อตัวท่านเองในอนาคต
นะครับในกรณีที่จะถูกดำเนินคดี นะครับหรือมีประวัติ
และในต่อไปในอนาคตเนี่ยไปสมัครงาน
หรือทำธุรกิจบางอย่างไม่สามารถทำได้
นะครับเพื่อที่จะทำให้ไม่สามารถใช้งานตามปกติได้
มีการร่วมกันทำลายทรัพย์สินให้เกิดความเสียหาย
ถ้ามีการมาชุมนุมลักษณะแบบนี้
นะครับในส่วนของการดำเนินการก็ต้องมีการบังคับใช้กฎหมายอยู่แล้ว
แต่ว่าจะเมื่อไหร่อย่างไร
ก็คงไม่สามารถตอบได้เป็นยุทธการของฝ่ายตำรวจ
เห็นรูปถ่ายที่อยู่ในมือรองพบชน.
แล้วก็รองโฆษกสำนักการตำรวจแห่งชาติไหมคะ
นั่นคือเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบที่
เข้าไปในกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็ไปถ่ายมา
เพราะฉะนั้นแล้วในทวิตเตอร์ก็จะมีการเตือนกันว่า
กลุ่มผู้ชุมนุมที่จะไปชุมนุมเนี่ยควรใส่แมสแล้วก็มีการใส่หมวก
เพื่อลักษณะคือเหมือนอำพลางอะค่ะ

และที่สำคัญการประกาศพรกรฉุกเฉินร้ายแรงเนี่ย
สามารถบังคับใช้กฎหมายคือสามารถจับกลุ่ม
โดยที่ไม่ต้องขอสารอนุมัติออกหมายจับได้เลยนะคะ
ส่วนเรื่องว่าจะดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุมทุกคน
แล้วก็จะมีการจับกลุ่มแก่นำเพิ่มหรือไม่อย่างไร

ตำรวจยังไม่ได้บอกชัดเจนว่าจะมีการจับกลุ่มเพิ่มเติมหรือไม่
บอกแค่ว่าตอนนี้มีแก่นำถูกควบคุมตัวแล้วทั้งหมด ยี่สิบสอง ราย
แบ่งเป็นแก่นำที่ถูกจับกุมตามหมายจับเดิมสี่ราย
ส่วนกรณีที่มีรายงานข่าวว่า
ยังไม่เป็นความจริงนะคะยังไม่เป็นความจริงค่ะ
ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวในทวิตเตอร์ของ
สักประมาณเที่ยงคืนยี่สิบสี่นาทีที่ผ่านมามีการทวิตข้อความบอกว่า
มีผู้ชุมนุมที่แยกราชประสงค์ถูกจับไปกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งแล้ว
คนด้วยกันหกคนประกอบไปด้วยผู้ชายห้าคนผู้หญิงหนึ่งคน
ซึ่งเป็นลูกจ้างของบริษัทให้เช่าเครื่องเสียงที่นำมาปราศัยในกลุ่มผู้ชุมนุม
โดยเดินทางมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อมาเก็บของ
และกำลังจะเตรียมตัวกลับแต่กลับถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวไป
โดยเจ้าหน้าที่ให้โทรติดต่อญาติได้สิบนาที
แล้วก็เก็บโทรศัพท์แล้วก็ควบคุมตัวไปที่ตชดภาคหนึ่งนะคะ ครับ
เอาล่ะจนถึงณตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมรวมทั้งมวลชนต่าง
ก็คงจะมีคำถามในใจว่าหลังจากนี้การชุมนุมจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร
แก่นนำโดนจับกลุ่มไปหลายคนไม่ให้ประกันตัวด้วย
ล่าสุดสองแก่นนำมีการโพสต์จดหมายถึงมวลชน
โดยเฉพาะแนวทางการต่อสู้สามข้อด้วยกัน
คุณผู้ชมมาดูกันหน่อยนะฮะคนแรกที่โพสต์เนี่ยคือเพนกวิน
เพนกวินพริชชิวารักษ์เขาเป็นแก่นำคนสำคัญ
มีการโพสต์จดหมายในเฟซบุ๊กระบุว่า
ถึงเพื่อนร่วมอุดมการทุกคนสถานการณ์กำลังงวด
การเมืองกำลังพลิกผันขอทุกคนมุ่งมั่น
แนวทางการต่อสู้ สาม ข้อดังต่อไปนี้ครับ
จัดการชุมนุมเรื่อยห้ามหยุด
การต่อสู้ต้องต่อเนื่องนะฮะแต่ไม่ต้องยืดเยื้อข้ามคืน
เพื่อเพิ่มความคล่องตัวและลดความเสี่ยงแต่จัดทุกวัน
จะได้ผลเหมือนการชุมนุมยาว
กระจายการต่อสู้ให้ทั่วทุกหัวระแหง
เช่นพยายามกระจายการชุมนุมทั่วกรุง
และที่สำคัญขอให้มีการชุมนุมคู่ขนานไปในทุกจังหวัด
ทุกคนคือแก่นำในการชุมนุมในทุกการชุมนุม
วลชนจะต้องมีส่วนร่วมเพราะถึงที่สุด
นี่คือการแสดงพลังประชาชนอย่างคุ้มค่าสูงสุด
นี่คือจุดใกล้พลิกผัน

แม้กี่ร้อยพันธเด็จการย่อมจะแหลกราน

อันนี้เป็นจดหมายลายมือของเพนกวินเลย
อีกหนึ่งคนเป็นแก่นำคนสำคัญซึ่งถูกจับไปแล้วคือรุ้งนะฮะ
รุ้งเนี่ยนะครับแก่นำกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุม
ออกมาเคลื่อนไหวในนามกลุ่มคณะราชดร
เขียนจดหมายเหมือนกันใจความว่า
ถ้าหากรุ้งไม่ได้กลับไปหาทุกคน
ขอให้ทุกคนจงอย่าเสียขวัญไปนะคะ
นี่คือสิ่งที่หนูพร้อมจะแลกเพื่อการต่อสู้ของพวกเรา
ไม่ต้องห่วงหนูขอให้ทุกคนมีกำลังใจ
สถานการณ์ในตอนนี้ทุกคนอาจจะเห็นว่าแกนนำหายไปทีละคน
แต่แท้จริงแล้วเราทุกคนอยู่กับคุณเสมอในรูปแบบของอุดมการนะฮะ
เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้หนูขอฝากความหวังและใจในการต่อสู้ไว้กับทุกคน
ขอให้ทุกคนใช้ความกล้าหารทั้งหมดที่คุณมี
ออกมาเป็นแกนนำไปกับเพื่อนของเรา

เราเห็นชัยชนะอยู่ไม่ไกลแล้ว
ขอให้ทุกคนพร้อมใจสู้เพื่อประชาธิปไตย
สู้เพื่อชาติที่ดีขึ้นของเรา
สู้เพื่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเรา
หมดเวลากลัวแล้วสู้จนกว่าจะชนะ
อันนี้เป็นข้อความเป็นจดหมายลายมือของแก่นำสองคน
ยังอยู่ที่ความเคลื่อนไหวของแกนนำคนต่างๆนะครับ
ถูกคุมขังไปที่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งปฐุมธานี
ต้องนอนเรือนจำครับหลังจากศาลท่านไม่อนุญาตให้ประกันตัวเหตุ
เพราะกระทำผิดหลายครั้งและความผิดแต่ละครั้งมีอัตราโทษสูงในหลายข้อหา
หลังจากตำรวจสอบปากคำแกนนำกลุ่มนักศึกษาที่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งปทุมธานีครับ
นายณัชนนท์ไพโรจน์ตามหมายจับคดีเก่าการชุมนุมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
เมื่อวันที่สิบสิงหาคมที่ผ่านมาไปขออำนาจศาลจังหวัดธัญบุรีฝากขัง
โดยมีทีมทนายความและตัวแทนสสฝ่ายค้านตามไปด้วย
เพื่อจะใช้ตำแหน่งสสประกันตัวแกนนำสามคนออกมาแต่ภายหลังศาลพิจารณาแล้วมีคำสั่งไม่ให้ประกันตัวครับเพราะผู้ต้องหากระทำผิดหลายครั้งในลักษณะก่อความไม่สงบเรียบร้อยในบ้านเมืองมีอัตราโทษสูงหลายข้อหา
รวมถึงเป็นไปได้ว่าอาจมีการหลบหนี
จึงให้ส่งตัวฝากขังที่เรือนจำธัญบุรีทันที
ส่วนทนายอานนท์นำพาแก่นำกลุ่มคณะราษฎร สองพันห้าร้อย
ที่ถูกแยกตัวไปดำเนินคดีที่จังหวัดเชียงใหม่
ก็ถูกส่งเข้าเรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่เช่นกัน
เนื่องจากศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวด้วยเหตุผลแบบเดียวกับแกนนำคนอื่นๆ ค่ะ
โดยระหว่างเจ้าหน้าที่คุมตัวทนายอานนท์ไปฝากขัง
ก็มีมวลชนมีนักศึกษารวมถึงศาสตราจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์
นักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ก็ไปให้กำลังใจ
และพยายามขอเจรจากับเจ้าหน้าที่ให้ปล่อยตัวแกนนำ
จนหวิดจะเกิดความวุ่นวายขึ้น
กระทั่งมีผู้ชายซึ่งแสดงตัวว่าเป็นพี่ชายของทนายอานนท์

และนัดให้ไปรวมตัวกันที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แทน
วันเดียวกันนี้นะครับศาลอาญายังได้อนุมัติหมายจับ
นายเอกชัยหงกังวานและนาย บุญเกื้อหนุนเป้าทองขออภัยนะครับ
นักกิจกรรมทางการเมืองตามคำร้องของพนักงานสอบสวนสนดุสิต
ในข้อหาประทุษร้ายต่อเสรีภาพของพระราชินี
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบวรรคสอง
ซึ่งระวางโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่ สิบหกถึงยี่สิบ ปีครับ
วันนี้ส่วนความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีก็ต้องจับตากันนะคะ
เพราะว่าจะมีการประชุมคอรมอนัดพิเศษนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าตามประกาศของพรกรฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงเนี่ย
สามารถประกาศไปก่อนได้แต่ว่าต้องรายงานต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้รับทราบภายในสามวันนะคะ